เหตุการณ์นี้แท็กซี่ทะเบียนกรุงเทพครับ
เขาบอกว่าเขาโดนล้อมโดยเจ้าถิ่น

เดี๋ยวลองดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ลงถ่ายรูปอะไรหลักการ ไม่เป็นไรหรอกพี่ ไม่รับแล้ว ฮะ ไม่รับแล้วพอ

มึงมึงออกไม่ได้นะจากพัทยาวันนี้

เพราะว่าลงไปก็กลัวจะเจ็บตัว
แต่ถ้าไม่ลงก็จะได้ออกจากพัทยาไหมล่ะ

ในคลิปก็จะเห็นว่ามีรถคันนี้

ก็คือแท็กซี่ทะเบียนกรุงเทพ

ประกบหลังล้อมเอาไว้ครับ

แล้วมีข้อความบอกว่าปัญหาเดิมๆของรถแท็กซี่สาธารณะกรุงเทพ
ที่รับผู้โดยสารออกไม่ได้กฎกติกามารยาทหรืออะไร
ขนส่งควรวางกรอบกติกาให้ชัดเจน
ถ้าถึงกลับมารุมล้อมคมขู่แบบนี้ก็โหดเกิน
นี่นะฮะเขาบอกว่าคนที่อยู่ในรถเนี่ย
ขับรถแท็กซี่ พาผู้โดยสารไปส่งที่พัทยาชลบุรี ทะเบียนกรุงเทพ ค่ะ
แต่ไหนก็ไปแล้วจะตีรถเปล่ากลับมา

ก็เลยจะขอรับผู้โดยสารอีกสักเที่ยวสองเที่ยวมาเจอเหตุการณ์นี้ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีโทรศัพท์ไปพูดคุยกับแท็กซี่ผู้เสียหาย
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อต้นปีครับสิบสามมกราคมที่ผ่านมา
ไปรับผู้โดยสารจากดอนเมืองไปส่งที่พัทยาชนบุรี
มันไกลนะฮะไม่อยากเสียเที่ยวตีรถเปล่ากลับ
ก็เลยเปิดแอปรับลูกค้า รับลูกค้าคนแรกผ่านไปด้วยดี
จนกระทั่งไปรับลูกค้าคนที่สองเป็นฝรั่งครับ
จังหวะนั้นเนี่ยกำลัง เอากระเป๋า ขึ้นรถหนูดูแม่
เขาบอกว่าเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแท็กซี่ขับตามดูแปลก
ตั้งแต่แถวเขาพระตำหนักจนถึงโรงแรมครับ

ส่งลูกค้าเสร็จยังไม่พ้นหน้าโรงแรมเลยครับ
มีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันแท็กซี่อีก ห้าถึงหก คันประกบหัวท้าย
แล้วก็มีคนลงมาถามลงมาคุยเชิงต่อว่า
และลักษณะคล้ายข่มขู่ เขากลัวฮะ ค่ะ
จะถอยรถไปอ้าวจะขอความช่วยเหลือ
ฝ่ายคู่กรณีก็ไม่ยอมหยุดเคาะกระจกรัว
แล้วก็ขู่ให้ลบคลิปผ่านไปประมาณสิบนาที
มีสายตรวจสพเมืองพัทยามาถึงครับ
ฝั่งของคู่กรณีที่มาล้อมหน้าล้อมหลังเนี่ย
ก็เลยยอมปล่อยเขาเขาเลยรอดมาได้

ผมได้รับผู้โดยสารจากสนามบินดอนเมืองไปส่งที่พัทยาใต้
ไปพัทยาพัทยาใต้ประมาณนั้นนะครับ

แล้วก็ส่งเสร็จก็เปิดแอปว่าจะรับแอป
เพื่อได้ค่าน้ำมันอะไรกลับบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

ลงมาบอกว่าให้ดีกระจกลงผมก็หนีลงประมาณนิดหนึ่งพอคุย
ว่ารับไม่ได้บอกว่าผมบอกว่าเขาบอกว่ารับไม่ได้
ผมบอกทำไมรับไม่ได้กฎหมายมันให้รับไม่ใช่เหรอครับพี่ผมบอกอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไม่ได้ที่นี่ไม่ได้พัทยารับไม่ได้

ผมบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ผมจะถ่ายคลิปนะผมบอกเนี้ย อืม
จนถึงที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ทุบทุบทุบทุบก็
ในคลิปมันมันมันหกนาทีเพราะว่าเขาสั่งให้ลบคลิป
ค่ะ เขาก็ให้หลังหลังจากที่ลบคลิปเสร็จ
เขาก็ให้เพื่อนเขาไปหาไม้หาอะไรมา

แต่หมายถึงว่าเขาจะทุบเพื่อจะเอาตัวผมออกไปกระทืบ

เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ สิบสาม มกราแล้วทำไมเพิ่งเป็นข่าว
ผู้เสียหายเขาบอกว่าตอนแรกว่า ปิดปิดข่าวดีกว่าเก็บไว้ดีกว่า

แต่หลังเขารู้สึกว่าเอ๊ะมันก็มีข่าวที่บางทีไปวิ่งรถ
รับส่งผู้โดยสารข้ามจังหวัดแล้ว

ถ้ามันมีกฎกติการะบุไว้อย่างชัดเจน
ดิฉันจำได้แล้วเพราะว่าเนี่ยไม่กี่วันมาเนี่ย

แต่ว่าท่านเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเขาไม่ใช่มาเฟีย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะมาวิ่งรับผู้โดยสารข้ามเขตเนี่ย

เขาก็เลยเอาคลิปนี้ส่งไปให้ขนส่งบางละมุง

ขนส่งลงไปเข้มงวดกวดขันดูแลหน่อย
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีก
คราวนี้ฝั่งคู่กรณีบ้าง
เราก็อยากจะฟังความจากด้านนั้นด้วย
ติดต่อไปแล้วแต่ว่าพี่เขายังไม่สะดวกให้ข้อมูลครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะชี้แจงทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงต่อไปนะฮะ
คือภาพแบบนี้เวลามันปรากฏออกไป
คนที่เสียหายที่สุดคือเราทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยแหละค่ะ